ทีนี้สบตาปิ๊งค่ะคุณผู้ชม
คราวนี้จะพาไปงานลาบโลก

ลาบที่กินแบบอร่อยนี่แหละ

เออแต่ให้จานที่ใหญ่ที่สุดนี่
นี่คือลาบที่ใหญ่ที่สุดในโลกคุณผู้ชม
คุณผู้ชมเลยกินให้หมดชามอันนี้ไหม

เห็นแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าใครเป็นสายที่แบบชอบกินลาบเนี่ยนะ

เขายังจัดอยู่ถึงปลายเดือนสิงหานะ

เขาจัดขึ้นที่งานเทศกาลลาบโลก

ร่วมกับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวค่ะ

หนึ่งในไฮไลท์เพราะว่าเป็นลาบที่จานใหญ่ที่สุดในโลก

คนมาในงานสามร้อยกว่าคนเอาเอาไปเลยค่ะ
เขาให้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมเกี่ยวกับอาหารอีสาน
อะไรที่ทำจากเนื้อวัวนะคุณลาบเอยก่อยเอยซอยจุเอย

ถึงปลายเดือนคือ ยี่สิบแปด สิงหา
จัดขึ้นที่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคามค่ะ
ผัดวัฒนธรรมและภูมิปัญญาเรื่องอาหารนะของชาวอีสานนะครับ

ใครกินจุก็มาต่อที่นี่เลยนะฮะ
ร้านคาเฟ่ของคนจริงใจกับข้าวมันไก่แสนดี

โอ้โหใครกินจุกินได้เลยจานนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน

ไม่ใช่แค่แบบว่าเราถ่ายใกล้นะคุณผู้ชม

แล้วก็ต้องชั่งน้ำหนักกันเลยแบบนี้นะฮะ
หนักกิโลกว่าให้หมดภายในห้านาที
ถ้าหมดภายในห้านาทีเอ้ารับฟรีไปเลยทานฟรีไปเลยนะฮะ
มีลูกค้าสายกินจุทั้งกลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มนักเรียนนักศึกษาคนวัยทำงาน
ทานข้าวมันไก่แบบจับเวลากันอย่างคึกคักตลอดทั้งวันเลยคุณ

เขาบอกว่านี่ไก่ก็นุ่มข้าวก็หอมน้ำจิ้มก็เด็ดนะฮะ
ร้านตั้งอยู่ที่สถานีขนส่งช้างเผือก
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เจ้านะฮะ
ใกล้ ๆ บ้านผมเลยนะฮะ
หมายเลขโทรศัพท์เขานะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า สาม
ใครกินจุกินได้ภายในห้านาทีกินฟรีไปเลยครับ

ทำไมวันนี้เอาอะไรกินกินมาให้เยอะเหลือเกิน

ถ้าอยากย่อยต้องไปแข่งกีฬา

อาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูค่ะ
นี่เป็นยังไงล่ะคุณ

เขาเป็นซุปเปอร์แมนไงเนี่ยวิ่งผลัดซุปเปอร์แมนค่ะ
เอามาให้ดูบรรยากาศการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ของสำนักงานขนส่งสี่จังหวัดลุ่มน้ำชีค่ะ
ก็มีสำนักงานขนส่งจังหวัดมหาสารคามกาฬสินธุ์ยโสธรร้อยเอ็ดเนี่ย
เดี๋ยวผู้หญิงผู้ชายใส่กางเกงในซ้ำกันได้ด้วยเหรอ?
ได้ไงเพราะมันอยู่ข้างนอกเนี่ยแล้วต้องสวมกางเกงในก่อนนะ
แล้วก็ไปวิ่งวิ่งเสร็จวนกลับมาป๊าบถอดเลย ถอดเกงในเลยค่ะสาวคนนี้
แล้วส่งต่อให้เพื่อนใส่เกงในต่อกันแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งแบบนี้
คนสุดท้ายเนี่ยวิ่งไปต้องถือขอบกางเกงในไปด้วยมันหย่อนหมดแล้วยานหมดแล้ว

กีฬานี้เนี่ยลุ้นนะลุ้นทั้งคนแข่งลุ้นทั้งคนเชียร์
อีกอันนึงเนี่ยเมื่อกี้ที่เห็นน่ะนะคะก็คือตีกอล์ฟสวรรค์
ทำไมอะเขาเอามะเขือยาวใช่ไหม เออ โอ้โหพี่

นี่แหละเวียงเวียงให้ได้ค่ะ
แล้วก็ต้องให้ลูกอะไรนะลูกมะนาวเหรอ

คือเอาลูกมะนาวแทนแทนลูกกอล์ฟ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
กว่าเพื่อนดูสิลุ้นลุ้นลุ้นดูสิดูสิคือมะเขือเขางออะ เออใช่ มะเขือเขางอจริงนะแล้วมันไม่ถึงอะ เออ
ต้องย่อนิดนึงพี่ย่อนิดนึง ย่อดิ โอ้โหพี่เนี่ยไม่แม่นเลย โอ้ก็สีสันข่าวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ กว่า จะตีได้
เขาก็สร้างความรักความสามัคคีสนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใสกันซะหน่อยนะฮะ
ก่อนที่จะไปเจอข่าวเครียดข่าวอื่นที่รออยู่นะฮะ